วันหลงสงกรานยังไม่หมดนะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเขามีการแข่งขันกันด้วย

โอ้โหชักเกยอร์ทั้งทีไม่มีใครยอมใคร
เสียอะไรเสียได้แต่เสียหน้าไม่ได้นะคะ
นี่แหละเห็นภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาชักเกยอร์กันแล้วนะคุณผู้ชม
นี่คือการแข่งขันชักเกยอร์เกวียนนะคะ
จัดขึ้นที่วัดตะปอนใหญ่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ครับ
บอกแล้วว่าศึกครั้งนี้มันยิ่งใหญ่นัก

แข่งกันจนขาควิดขาลากกันไปหมดแล้ว
มีแรงเท่าไหร่ก็งัดเธองัดเธองัดเธองัดมานะคะ

การแข่งขันชักเกยอร์นี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นสองฝ่าย

เขาจะดูรูปร่างจากเพศจากวัย
แล้วการแข่งขันก็จะมีเกวียนอยู่ตรงกลาง
มีเชือกขนาดใหญ่ผูกเอาไว้ที่หัวกับท้ายของเกวียน

แล้วก็ให้ผู้แข่งขันออกแรงดึงเกวียน
เกวียนไปทางไหนเยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะไปเลย
เขาก็เลยเรียกกันว่าชักเกยอร์เกวียนนะคะ
ทำให้เห็นภาพของผู้เข้าแข่งขันที่แต่ละคน
ยังไม่ถึงค่ะ ค่ะคุณ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยแข่งกันแบบสมศักดิ์ศรีมากนะคะ
นอกจากนั้นด้านบนเกวียนเขาจะมีคนตีกลองให้จังหวะด้วยนะ

สร้างความสนุกสนานฮึกเหิมให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันบรรยากาศ
การจัดงานแบบนี้แต่ละครั้งนะแต่ละปีเนี่ยก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานคลื้นเครงตลอดเลย
ดูรุ่นหนุ่มสาวรุ่นเล็กกันไปแล้วยังไม่หมดนะคะ
มีอีกหนึ่งรุ่นที่ทำเอาคนทั้งงานเนี่ยโอ้โห
อยากจะไปช่วยดึงอะ นี่คุณไม่ได้ลุ้นว่าจะชนะหรือเปล่านะ ลุ้นว่าจะเป็นลมล้มพับหรือเปล่า นี่เลย แต่
เพราะว่าอายุรวมกันเนี่ยน่าจะมากกว่าอายุเกวียนอีกนะคะ
อันนี้เป็นแก๊งสว สู้เว้ยนี่แต่ละคนโอ้โหแข็งแรงมากจริงๆ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันว่าสวแข่งชักเกยอร์เกวียนแล้ว
บรรยากาศจะเป็นยังไงสนุกสนานขนาดไหนไปดูค่ะ
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมสวแปลว่าสู้เว้ย
นี่แข็งแรงมากเลยนะคะแต่ละคนถึงแม้ว่าลูกหลาน
จะต้องเอาพัดมาพัดแล้วก็หิ้วปีกกลับกันบ้าง
แต่ก็น่ารักดีแต่ละคนแต่ละท่านนี่แข็งแรงมากเลย
จัดกิจกรรมออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้ความสมัครสมานสามัคคีเนอะ
แล้วก็ทำให้ผู้ญาติผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่า
แบบนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะเห็นแบบนี้ต้องบอกว่าบรรดาผู้สูงอายุแต่ละคนเขาสู้ จริงๆนะ คุณ คุณ ดูท่าเขาสิแต่ละคน แหม น่ารักนะเป็นบรรยากาศ แข็งแรงแข็ง แรง จริงๆ เออ

ในช่วงควันหลงสงกรานต์แบบนี้นะจ๊ะ เอายาดมไหมคะคุณยาย ฮิวปีกกันก็มีแต่ไม่ยอม สุดยอดจริงๆ นี่นี่

เสียอะไรก็ได้แต่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะจ๊ะ